คุณผู้ชมคะ แหม่เรื่องนี้แซ่บจริง ครับ
เป็นเรื่องเฉาในวงการผ้าเหลืองดูข่าวนี้ให้จบเลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคือทีมข่าวของเราก็มีการไปตามความคืบหน้า
ต้องบอกก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คลิปลับคลิปหลุดหลุดออกมา
จากคลิปเดียวเนี่ยออกมาแฉ คลิปนี้เนี่ยแหละ
สะเทือนเลยจริงเพราะว่าเป็นคลิปที่เจ้าอาวาส

เห็นห้องชัดเจน เห็นผ้าม่านเห็นผ้าเห็นพื้นเห็นกระเบื้องอะเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดู
เพราะอะไรที่บอกว่าให้ดูข่าวนี้ให้จบวันนี้เราไปเจอเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวอ้างด้วยนะ
แล้วเราก็ขอเข้าไปดูด้านในด้วย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยค่ะ ครับ
แต่บอกก่อนคลิปนี้ดูหน้าจอเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าคุณผู้ชมฟังที่ดิฉันเล่าเรื่องนะ
พลเมืองดีเขาส่งมาให้กับทีมข่าว แล้วบอกว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นเป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอภูเวียงที่ขอนแก่น
แล้วพลเมืองดีให้ข้อมูลค่ะว่าพื้นเพเจ้าอาวาสเนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองเรือที่ขอนแก่นนั่นแหละ
พฤติกรรมเจ้าอาวาสก็ชอบกินเหล้าพาผู้ชายมานอนด้วยประจำเอ้าแล้วกรรมการวัดอะ
แล้วผู้นำชุมชนไม่ระแคะระคายเหรอ รู้ค่ะใช้คำว่ารู้เลย
รู้เห็นเรื่องนี้แต่ไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการหาผลประโยชน์จากเจ้าอาวาส เหรอฮะ
เพื่อที่ให้มีเงินบริจาคเข้าวัดไงวัดนี้มีเจ้าอาวาสอยู่รูปเดียวเองคุณ
โอ้โหนี่คือคนที่ส่งคลิปนี้แฉออกมาให้สื่อมวลชนได้รับทราบเนี่ย
ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์เขาจากปากเลยนะสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
เขาก็โอ้โหให้ข้อมูลแบบเต็มที่เหมือนกันนะฮะส่วนในคลิปลับที่เห็นเนี่ย
เปิดเป็นเสียงดูบอลกันอยู่กับคุณ

แต่เรื่องราวมันมีอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ

ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องเงินบริจาคด้วย
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเงินบริจาคที่ได้มาเนี่ย
ก็จะไปเข้ากระเป๋าของคณะกรรมการวัด

อยากให้คณะสงฆ์มาตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย

ยังควรที่จะเรียกว่าพระอยู่อีกหรือ
อยากให้ตรวจสอบพฤติกรรมของกรรมการวัด
หากินแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
นี่แหละค่ะที่มันเป็นประเด็นเป็นต้นเรื่อง
ดังนั้นขอดูภาพเลยเมื่อเช้านี้นะ

ไม่ภาพเมื่อเช้าที่นักข่าวของเราลงพื้นที่

นี่คือเจ้าอาวาสที่ถูกพาดพิงนะ
พระประสิทธิ์ธรรมกาโมค่ะ
พระสงฆ์ทั้ง พอท่านเห็นคลิปเมื่อกี้เห็นไหม

แล้วนักข่าวเราถามเลยว่า

ลองฟังดูค่ะว่าท่านจะตอบว่ายังไง
อันนี้อันนี้บ่แม่นบ่แม่นหลวงพ่อบ่ครับ อ๋อ ครับ ครับ อันในคลิปกับบ่แม่นหลวงพ่อเนาะอืม ครับ บ่บ่รู้เรื่องเลย บ่ฮู้เลย บ่รู้เรื่องเลย ฟ้าดินเป็นพยานเลย เออเนี่ยท่านปฏิเสธอย่างเดียวนะ

ท่านได้ไหมจะได้ดูซิว่า สิ่งที่ มันเกิดขึ้น ในคลิปเนี่ย อันนี้อันนี้บ่แม่นบ่แม่นหลวงพ่อบ่ครับ
มันเป็นสถานที่เดียวกันกับกุฏิท่านไหม ตอนแรกท่านไม่ยอม
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยก็คุยกันอยู่ข้างนอกเนี่ยจนประมาณสักสิบโมงเลยเหมือนกันนะ
จนที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดป่ากิติยานก็คือพระอธิการปรีดีผลยาโนก็เป็น
ในคลิปนี้ปรากฏภาพพระประสิทธิ์ชัดเจนความผิดนี้มันเป็นความผิดที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับสงฆ์เลย
ลงความเห็นเลยนะคะว่าต้องศึก
ต้องขาดจากความเป็นพระทันที
แล้วก็ศึกเลยเมื่อตอนสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วใช่ไหม

ตอนที่ศึกนะน้ำตาไหลด้วยคุณ
เออและตัวนายประสิทธิ์ก็ยังยืนยันไม่ใช่ตัวเอง
คนในคลิปเนี่ยไม่ใช่นักข่าวก็เลยขออนุญาตนี่

ขอเข้าไปดูในกุฏิได้ไหม

โอ้โห ที่นอนเอ่ยผ้าห่มเอ่ย
เนี่ยคุณผู้ชมจำภาพได้ใช่ไหม

แล้วก็มีลายลายอยู่ตรงปลายผ้าม่านเนี่ย

อันเดียวกันทำภาพเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้
เหมือนยันกระเบื้องอะค่ะคุณผู้ชม

แล้วทีนี้ ทางนายประสิทธิ์เนี่ยอึกอักอึก

ส่วนอีกฝั่งหน้าจอเนี่ยเป็นของจริง

ผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอก ไปเหมือนเขาดูทีวีกันอยู่นะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยคือในคลิปที่เกิดเหตุเพราะว่าคนที่โดนอมเนี่ยเขาพื้น ใช่ค่ะ
ไปสายกล้องมาแพนไปแพนมา

ม่านก็เป็นเหมือนกันสีเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ

นายประสิทธิ์กลับลำไม่ทันอ้างชื่อคนหนึ่งมาไนโก้
ไโก้เนี่ยมาอยู่วัดด้วยเนี่ยมาอยู่ประมาณสักประมาณสักเดือนนึงแล้วอะ
ไโก้นี่แหละคือคนถ่ายคลิปอ้าวทีนี้ค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะแอบมาเอากุญแจกุฏิไปแล้วก็แอบพาพระรูปอื่นมาก่อเหตุหรือเปล่า
เออบอกแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะตัวนายประสิทธิ์หลังจากศึกเนี่ย
ยกมือไหว้ท่วมหัวเลยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันจริง
ลองฟังจังหวะนี้หน่อยค่ะ หลวงพ่อยืนยันความบริสุทธิ์ไหมว่า
ใช่ใช่คิดว่าเป็นหลวงพ่อไหมไม่เลย
ดินเทวดาฟ้าดินเป็นพยานได้ หลวงพ่อบริสุทธิ์
อดีตหลวงพ่อยังยืนยันว่าไม่ใช่คนในคลิปนะ
ไม่ใช่พระในคลิปนะเออคือให้ฟ้าดินเป็นพยานเลยอะ
ทีนี้วัดเองเนี่ยก็ให้คนขับรถเนี่ยพาพาไปส่งที่อำเภอหนองเรือที่บ้านเกิดนะคะ
ก็ไปส่งเลยตอนเช้าอันนี้ศึกเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไงคะคนที่มาดูเรื่องนี้เนี่ย
ก็คือที่ปรึกษาคณะสงฆ์แล้วก็เจ้าคณะตำบลสงเปือย
ต้องตรวจสอบกันต่อแต่เบื้องต้นก็ต้องศึกไว้ก่อนนะฮะ